คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวของการ ตัดผม
ผมยาวแล้วก็ต้องตัดมันซะหน่อย
มันจะได้แบบว่าหล่อหน่อยนะ
เอาล่ะ คุณชนะทำใจดีไว้

บอกเลยว่าไม่ธรรมดาตัดผมได้ไงไม่
ไม่เปิดตาปิดตาตัดผมได้ด้วย

คุณชิสาน้องใบตองจำได้ไหมช่างตัดผมคนนี้

เป็นผู้ประกาศข่าวบันเทิงของไทยรัฐทีวีเรา

แล้วเขามีฉายาก็คือ

แห่งจังหวัดเชียงใหม่เขาชื่อจริงชื่อว่าคุณธีรพัฒน์โมกล้าหรือว่าช่างเท
ช่างทีนี่โด่งดังในเฟซบุ๊คมากนะฮะคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าเขาชอบตัดผมในท่วงท่าลีลาแบบแจ็คสเปโร่
มาวันนี้เขามีท่าใหม่ฮะเพราะว่าเขาไปเป็นจิตอาสาบนดอยที่ห่างไกล
แล้วตอนนั้นที่เขาไปดอยนั้นมันไม่มีไฟ

มันมืด แล้ว เขาตัดผมโดย มืด ตัดได้เหมือนไปฝึกปรือวิชามา แล้วยัง ไงอะ เฮ้ย

อารมณ์ประมาณนั้นนั่นทำให้เป็นที่มาของการปิดตาตัดผม

ทีนี้เรื่องราวของเขาความสามารถของเขากระจอนกระจายไปไกล
ทำให้คนคนหนึ่งถึงกับต้องไปขอตัดผมด้วย

นักแต่งเพลงชื่อดังที่แต่งเพลง
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
อะไรหญิงลี

คนนี้ไงคนนี้ไงคนแต่งเพลง
อ๋อเหรอ ค่ะเอาเขาไปใช้บริการ

นี่แหละคนนี้พอเขาเข้ามาถึงนะคุณบอยนะ
เขาก็บอกกับช่างทีแล้วช่างทีตัดให้เต็มที่เลยนะ

เพื่อมาตัดผมกับช่างทีโดยเฉพาะ
ตัดดีเดี๋ยวตบรางวัล

ปรากฏว่าตัดออกมาเรียบร้อยนะ

คุณพี่เขาฝึกวิชาฝึกแบบความชำนาญมา
ผมบอกนิดนึงแล้วกันเผื่ออยากจะไปตัดที่ร้านนี้
ที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ